ในช่วงนี้นะครับหลายคนก็พูดถึงเรื่องของถุง
ยืดอกพกถุงสิครับ ถุงผ้า ยืดอกพกถุง อ๋อ

แล้วก็พกตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมาแล้ว
เพราะว่าห้างร้านต่างคุณเข้าไปเนี่ยต้องเอาถุงผ้าไปแล้วนะเขาไม่ให้
พลาสติกออกมาแล้วนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากได้ถุงผ้าใครยังไม่มี
อย่าลืมนะคะร่วมสนุกกับข่าวเช้าหัวเขียว
ถูกต้องก็ส่งโซโลแกนมาในจิตในใจของคุณผู้ชมกับข่าวเช้าหัวเขียว
จะมีโซโลแกนอะไรดีแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของถุงผ้า
แหมหลายคนก็ทำแล้วก็โชว์ในโลกโซเชียล

ก่อนหน้านี้มีการแชร์ไอเดีย
อะไรจะเอาไปใส่ของดีเวลาซื้อ

คืออะไรหลายอย่าง มาก เออ คือแต่ว่ามีอยู่หนึ่งไอเดียที่เขาบอกว่าแชร์ออกมาแล้วโอ้โหไม่เข้าท่าเลย ทำไมคะ ขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในร้านสะดวกซื้อ แล้วหลังจากนั้นเปิดเบาะออกมา สารพัดอะสากกระเบือยันเรือรบอะค่ะ ยัง ไงคะ ฮะ

เอาไว้ใส่ เรียกว่าหลุมได้เลย เป็นที่เก็บ
หลุมเอาไว้เก็บของเนี่ยนะคะนี่แหละ
แต่เขาถามว่ามันทำได้ด้วยเหรอ
ขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในร้านสะดวกซื้อแบบนี้
แล้วไปทำข้าวของเสียหายแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
คุณผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่ได้ดูเดี๋ยวให้ดูคลิปกันก่อน

มันทำได้จริงเหรอคะได้อะไรคะ ได้เรื่องอะดิ
ได้แน่นอนเรื่องอะ ได้แล้วได้จริง
อย่างที่คุณชนะบอกเพราะว่าชาวเน็ตพอเขาเข้าไปดูแล้วเขาก็ถามเนี่ยได้ด้วยเหรอ
ได้ด้วยเหรอนี่ไม่ได้เป็นคำถามนะมันเป็นคำพูดที่ออกแนวประชดนั่นเองนะคะ
ซึ่งผู้ชายคนนี้เขาโพสต์คลิปนี้แล้วก็อธิบายที่ทำลงไป
เพราะทางร้านเนี่ยประกาศให้ทำตามนโยบายของรัฐคือไม่ให้ถุงพลาสติกไง
แต่ขายถุงให้ประชาชนให้ลูกค้าใบละสามบาท
เหมือนผลักภาระให้ประชาชนเขาก็เลยตัดสินใจเอ๊ะรอบตัวมีอะไรใส่ของกลับบ้านได้บ้าง
เอ๊ะใต้เบาะมันมีที่ใส่ของขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปเลยค่ะ
เอาไปใส่ของที่ตัวเองซื้อแบบนี้นะคะแล้วเรื่องนี้กลายเป็นดราม่าเพราะว่า
ปล่อยไว้แบบนี้อาจจะมีคนเรียนแบบไหมคะ
คนในโลกโซเชียลเขาตั้งคำถามนะถ้าปล่อยไว้แบบนี้เดี๋ยวมีคนเอารถจักรยานยนต์ไปต่อแถวเข้าคิวว่าไง
กลัวว่าจะไม่ใช่แค่รถจักรยานยนต์นะเจ๊ กลัวจะเป็นรถบรรทุกเหรอคะ
ถอยรถกระบะเข้าไปขนทำไงอะ มันเข้าประตูได้หรอ?
ไม่รู้เหมือนกันเกิดมีใครพิเรนทำอย่างนั้นอะ เออ ไม่ได้ ชนเข้าไปเลยใช่ไหม
นั่นน่ะสิ ทำไปเล่นไปนะคุณโรสลิน
เรื่องนี้เรื่องนี้นอกจากที่เขาจะเป็นเรื่องในโลกโซเชียล
มีเดียแล้วเป็นเรื่องของกฎหมายไปเลยละกันนะคะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานี
เตรียมเรียกผู้ชายคนนี้มาสอบสวนเบื้องต้นน่าจะมีความผิด
พรบจราจรฐานขับรถบนทางเท้า
และถ้าบริษัทร้านสะดวกซื้อเห็นว่าทางร้านเสียหาย
และไม่ยินยอมให้รถวิ่งเข้าไปในร้าน
โดนไปอีกหนึ่งกระทงจะถูก ดำเนินคดีฐานบุกรุก อ่า
และทำให้เสียทรัพย์ด้วย
พื้นกระเบื้องเขาอาจจะเสียก็ได้นะ
ขี่เข้าไปแฮนด์มันไปชนอะไรหรือเปล่าเนี่ยไปชนชั้นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
พร้อมกันนี้สั่งการให้ตำรวจท้องที่ตรวจสอบประวัติหนุ่มคนนี้
ย้อนหลังเพิ่มเติมด้วยอ่า
หลายคนมีไอเดียแชร์เข้ามาได้แต่ขอให้เป็นไอเดียดีแล้วกันนะคะ
คือแบบวัยรุ่นบางทีก็จะมีไอเดียที่แบบภาษาวัยรุ่นนะ
เกลียน เกรียน อะไรแบบนั้นอะ เออ ห้าว ค่ะ
เกลียนได้นะแต่เกลียนอย่างมีสตินะ

สร้างสรรค์ด้วยเอออันนี้มันไม่สร้างสรรค
คือจริงวิธีง่ายมากเลยนะ
ในซูเปอร์มาร์เก็ตต่างเขามีตะกล้า
คุณจอดรถไปถ้าคุณไม่ได้เอาถุงคุณจะเอาใส่รถจักรยานยนต์จริง
ถือตะกล้าออกมาสิใส่แล้วก็เอากลับมาคืน

หรือยังไงอุดหนุนเขาซะหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาก็อำนวยความสะดวก
มีถุงขายให้เราซื้อกันไปเป็นถุงใหญ่นะ
จากเรื่องของไอเดียเนี่ยนะคะเอามาอีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับการใช้ถุงพลาสติกเช่นเดียวกัน
เพราะว่าตามห้างร้านต่างบางทีตอนนี้หลังจากไม่แจกแล้วเนี่ยนะคะ
บางคนต้องซื้อด้วยมาแล้วค่ะนักร้องศรีสุวรรณจัญญา
เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยนะคะยื่นเรื่องต่อสคบเลย
หามาตรการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคหลังจากนโยบายงดใช้ถุงพลาสติก
บอกว่าเป็นช่องทางช่วยผู้ประกอบการลดต้นทุนค่าถุงพลาสติกไปอีก
ผลักภาระมาให้ลูกค้าต้องหาสิ่งของมาใส่สินค้ากันเอง
และที่สำคัญบางแห่งมีการจำหน่ายถุงผ้าหากำไรจากลูกค้าไปอีกนะคะ
คุณศรีสุวรรณบอกแบบนี้คือคุณศรีสุวรรณมองว่าความจริงต้องเป็นหน้าที่ของร้านค้า
หาภาชนะอื่นให้ลูกค้าใส่ของฟรีสิไม่ใช่มาขูดรีดเอากับลูกค้ามาขายของแบบนี้
และดูเหมือนภาครัฐจะเพิกเฉยทั้งที่เป็นหน้าที่ของรัฐ
จะต้องจัดให้มีมาตรการในการคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิ์ของผู้บริโภคนั่นเอง
แต่อย่างไรก็ตามนะใครที่มีถุงผ้าอยู่แล้วหรือใครที่กำลังจะเตรียมหา
เป็นเรื่องดีของสังคมมองแบบนี้ละกันช่วยกันละกัน
ถ้ามีใจรักโลกพลาสติกก็ไม่ต้องใช้แต่เรื่องของเรื่องที่คุณศรีวัลพูดถึงเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองนะ
คือผมเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าในต่างประเทศเนี่ยนะเขาก็ไม่ได้แจกถุงพลาสติก

รังพวกนั้นเขาเอามาวางไว้ให้กับลูกค้า
ที่มาซื้อของแล้วก็เอารังนั้นกลับไปได้

เป็นถุงกระดาษเลยซึ่งมันก็เอามาใช้ได้ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ
คือจริงดิฉันคิดว่าอีกอย่างที่ง่ายนะทุกบ้านมีถุงพลาสติก

ใครอยากได้ถุงผ้าช่วงนี้กำลังขาดเลย
ถุงผ้าไทยรัฐทีวีเราแจกฟรี
แค่บอกโซโลแกนมาหน่อยแล้วกันกับข่าวเช้าหัวเขียว
โลแกนในความคิดของคุณผู้ชมส่งมา
นี่ครับ ข่าวเช้าหัวเขียวที่เดียวครบรส ค่ะ

วงเล็บว่าอยากได้เสื้อแต่อย่าลืมนะคะ
ต้องติดแฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์ให้ถูกต้องตาม